หลังจากต้องเจอกับมรสุมด้านคดีความตั้งแต่ปลายปีที่ผ่านมาต่อเนื่องถึงต้นปีนี้นะครับ
เสกโลโซนักร้องชื่อดังได้ประกาศผ่านเฟซบุ๊ก
ว่าจะไปจัดคอนเสิร์ตการกุศลที่นครศรีธรรมราช
เพื่อนำรายได้มอบให้กับสพพรมคีรี
ที่ตนมีคดีความอยู่นะครับติดตามจากรายงานครับ แม้ว่ารองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติจะออกมาแนะนำให้เสกโลโซ ร็อกเกอร์ชื่อดังหยุดแสดงความคิดเห็นผ่านทางโซเชียลมีเดียแต่ก็ไม่เป็นผล เพราะความเคลื่อนไหวใน เฟซบุ๊ก ของเส
ต่อเนื่อง การเตรียมจัดคอนเสิร์ตเพื่อการกุศลเพื่อนำรายได้มามอบให้กับสถานีตำรวจภูธรพรหมคีรีจังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นประเด็นล่าสุดที่เสกไลฟ์ใน เฟซบุ๊ก แต่โครงการนี้อยู่ระหว่างการประสานงาน
กับเจ้าของสถานที่ในการจัดคอนเสิร์ต
สิบห้านี้ผมจะไปขึ้นศาลที่ จังหวัดนครศรีธรรมราช
แล้วก็ได้ รับปากกับทางสภ.พรหมคีรีเนี่ยนะครับ
ว่าจะเล่นคอนเสิร์ตแล้วก็เอาเงินไปมอบให้เขา
เนื่องจากว่าผมเคยได้ไปนอนติดคุกที่นั่นอยู่หนึ่งวันนะครับ
ก็เลยเป็นเรียกว่าเป็น เขาเรียกอะไรเป็นความทรงจำของเรา
แต่ว่าถ้าผมไปมอบให้แล้วจะเสียหาย

แต่ตอนนี้ก็คงไม่เซอร์ไพรส์แล้วนะครับ
จะเอาเงินไปมอบให้สองส่วน คือจะไปมอบให้ที่โรงพัก พรหมคีรีและที่วัด เขาขุนพนมนะครับที่เดิม
ก็เดี๋ยว อย่างไรแล้วเนี่ย เดี๋ยวจะไลน์ไปถามน้องๆดูหลังจากที่ไลฟ์สดตรงนี้เสร็จแล้วนะครับ
เพราะลูกน้องก็ยังไม่เลิก จะไปถามว่าเขาโอเคไหมถ้าเขาโอเคก็จะได้ plan กัน
แล้วก็เรามีเวลาโปรโมททั้งสิ้น หกเจ็ด วันด้วยกัน
ทันทีที่มีข่าวว่าร็อกเกอร์ชื่อดังคนนี้เตรียมจัดคอนเสิร์ต ทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้ลงพื้นที่สอบถามเจ้าของสถานที่
โดยยืนยันว่าขณะนี้ยังไม่ได้ตอบรับเรื่องการจัดคอนเสิร์ตกับเสกโลโซ
แต่หากมีการประสานงานมาอย่างเป็นทางการก็อาจจะทำได้
เนื่องจากเสกโลโซเคยจัดคอนเสิร์ตณสถานที่แห่งนี้อยู่บ่อยครั้ง
หากคอนเสิร์ตจัดขึ้นในวันที่ สิบห้า มกราคมนี้
จะตรงกับกำหนดการที่เสกโลโซจะต้องเดินทางไปรายงานตัวต่อศาลจังหวัดนครศรีธรรมราชด้วยเช่นเดียวกัน
การยิงปืนขึ้นฟ้าของเสกโลโซจนได้รับฉายาเสกสิบนัด
เพื่อถวายพระเจ้าตากศิลปมหาราชที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
จนถูกจับกลุ่มดำเนินคดีกลายเป็นข่าวดังตั้งแต่ต้นปี
ทำให้สังคมจับตาดูพฤติกรรมพวกชอบยิงปืนแก้บนเพิ่มมากขึ้น
ล่าสุดตำหนักศาลกรมหลวงชุมพรโดยผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพร
มีคำสั่งห้ามยิงปืนเด็ดขาดเพื่อความปลอดภัย
เนื่องจากในแต่ละวันมักมีประชาชนมายิงปืนแก้บนวันละไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยนัด
จากความเชื่อความศรัทธาโดยผู้ดูแลตำหนักศาลกรมหลวงชุมพร
เห็นด้วยกับคำสั่งนี้เพราะเป็นห่วงประชาชนและนักท่องเที่ยวใกล้เคียง
เพื่อความปลอดภัยของผู้อื่น

ก็เพื่อที่ตัวเองจะได้ไม่ตกเป็นผู้ต้องหาด้วย
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน